คุณผู้ชมครับคุณผู้ชมเชื่อในเรื่องราวของรักแท้หรือเปล่า
คุณอริยาเคยจำได้ไหมว่าเขียนจดหมายครั้งล่าสุดเมื่อไหร่
นานแล้วสมัยปฐม ส่วนใหญ่แล้วก็แชท
ใช่ค่ะคือสมัยนี้ยุคนี้เนี่ยก็จะใช้ไลน์คุยใช้คุยใน inbox ในกล่องข้อความ
มีคุณตาคนหนึ่งเขาป่วยอยู่ที่โรงพยาบาลแต่ช่วงนี้มันก็สถานการณ์โควิด
ก็ห้ามญาติไปเยี่ยมคุณยายนะคนรักของคุณตาก็อยู่กันมายาวนานแหละครับ
เยี่ยมไม่ได้แต่ด้วยความรักแล้วก็เป็นห่วงคุณตาก็เขียนจดหมายน้อย
เป็นลายมือของคุณยายฝากไปให้คุณตาอ่านนะฮะแล้วก็แนบแบงค์ร้อยสองใบเก่าไปให้คุณตาด้วย
เป็นจดหมายน้อยพร้อมแบงค์ร้อยสองใบที่ข้อความในจดหมายเนี่ยน้ำตาซึมนะ
แล้วน้ำตาไหลไปดูครับ

แต่อ่านแล้วแบบโหมันเป็นเรื่องราวที่แบบ
มันทำให้ใจของพวกเราทุกคนนะพองโตมาก
อนุญาตเอาข้อความในกระดาษที่คุณยายเขียนถึงคุณตาอ่านให้คุณผู้ชมฟังก่อน
กระดาษแผ่นนี้จดหมายฉบับนี้เขียนว่า
ตาอยู่กับหมอไปก่อนนะเขาไม่ให้เยี่ยม
ถ้าหมอเขาให้กลับเดี๋ยวยายไปรับ
ยายรักตานะ เป็นห่วงที่สุดแล้วก็มีแบงค์ร้อยอยู่สองใบ โอ้โหแค่นี้ มันแบบ นะเราไม่รู้จะอธิบายความรู้สึกอย่างไร อืมใช่ค่ะ
เรื่องราวนี้มีผู้ใช้เฟซบุ๊คคือคุณวุฒิเนี่ยฮะ
เอาเรื่องราวความรักของคุณตาคุณยายคู่นี้เอาไปโพสต์เอาไว้
แต่ว่าสถานการณ์โควิดก็ทำให้คุณยายเขาไปเยี่ยมไม่ได้ก็เลย
ฝากจดหมายน้อยเอาไปให้อืมคนที่โพสต์เขาบอกว่าโอ้โห
รักแท้ที่มีอยู่จริงในสถานการณ์ที่ใครต่อใครทุกข์
ยังมีบางมุมที่ทำให้เราได้เห็นรอยยิ้ม
และที่สำคัญคุณตาเขามีปัญหาเรื่องของการได้ยินด้วย
คือนอกจากคุณวุฒิเขาโพสต์ไว้แล้วเนี่ยนะคะ
ทางด้านคุณหมอที่เป็นผอโรงพยาบาลปากช่องนานา
บอกว่ารักแท้ที่คุณยายมีให้คุณตาในภาวะวิกฤต
เหตุเกิดที่ตึกศัลยกรรมโรงพยาบาลปากช่องนานา
คุณยายไม่สามารถเฝ้าไข้ได้คุณตาหูไม่ดี
ด้วยความห่วงใยคุณยายฝากเงินและจดหมายกับคุณพยาบาลไปให้คุณตา
แล้วผอโรงพยาบาลก็ยังติดแบบเหมือนกับว่าติดแท็กข้างบน
ว่าแบบพอดูเรื่องนี้แล้วรู้สึกมีความสุขจัง
ใช่ไหมเนี่ยมันเป็นช่วงที่หลายคนทุกข์กับสถานการณ์ปัจจุบัน
คือเราจะเรียกคุณตาหรือคุณลุงก็ได้
เพราะว่าคุณตาคนนี้อายุเพียงห้าสิบห้าปีเท่านั้นนะครับคุณผู้ชม
ก็นอนอยู่ที่โรงพยาบาลเพื่อ
เขาบอกว่ามันมีการต้องใช้ท่อช่วยหายใจที่บริเวณลำคอเนื่องจากว่า
คุณลุงหรือว่าคุณตาท่านนี้เขาป่วย
ติดเชื้อที่เยื่อหุ้มสมองแล้วก็ติดเชื้อที่ปอดด้วย
แต่ว่าคือสถานการณ์แบบนี้เนี่ย
ถ้าเกิดผู้ป่วยให้คนไปเยี่ยมเยอะเดี๋ยวติดเชื้อมากขึ้นก็เลยต้องแยก
ให้คุณตาไปนอนอยู่ที่โรงพยาบาลเพื่อรอเข้ารับการผ่าตัดและงดเยี่ยม
เฝ้าไข้คุณยายเนี่ยก็เลยเข้าไปเยี่ยมไม่ได้ก็เลยฝากจดหมายกับเงินไปให้คุณตา
คุณผู้ชมคุณตาเห็นแล้วแบบกำลังใจมาเลยอะใช่ค่ะนะฮะ
พอคุณตาเห็นนะเขาบอกว่าหายใจดีขึ้นไม่มีอาการหอบเหนื่อยเลย
ล่าสุดเหมือนคุณหมออนุญาตให้คุณตากลับบ้านได้นะครับ
คุณยายก็มารับตามที่ได้เขียนเอาไว้แหละคุณตาก็ดีใจ
แล้วก็ลืมจดหมายอันนี้ไว้ที่ตึกที่เขานอน
เขาก็เลยทำให้พยาบาลคุณหมอเขาไปเห็นเขาก็เลยโทรให้มารับกลับคืนไป
แต่คุณยายก็แจ้งว่าขอบริจาคเงินสองร้อยให้กับโรงพยาบาลเพื่ออะไรรู้ไหม

คุณผู้ชมดูสิฮะสองร้อยคุณยายเขามีเท่านี้เขาก็อยากจะช่วยอะครับ
เห็นถึงความรักความเป็นห่วงที่ผู้หญิงคนหนึ่งมีให้กับผู้ชายคนหนึ่ง
ผ่านลายมือของคุณยายหรือคุณป้าท่านนี้เป็นเรื่องราวที่ดีมาก
น่ารักแล้วก็เลยเอาขออนุญาตไปโพสต์ในโซเชียลให้คนได้เห็นกันแบบนี้
ใช่นี่คุณผู้ชมที่ชมอยู่นี่คอมเมนต์กันเข้ามาเยอะเลยนะคะ
บอกว่าข่าวนี้น่ารักจริงเลย ครับ